คราวนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา
มีสองหนุ่มคู่หนึ่งเขาได้ซิ่งเรือไปตามคลอง
แต่ว่าสุดท้ายเสียหลักพลิกคว่ำ

ได้เผยคลิปจากกล้องที่ติดไว้อยู่บนหมวกนิรภัย

หนุ่มรายหนึ่งกำลังขับเรือไปตามคลองในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
พร้อมเพื่อนชายอีกคนก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำ
ขณะตีโค้งกลับลำส่งผลให้ทั้งคู่ร่วงลงน้ำค่ะ
โดยที่เครื่องยนต์ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
จากนั้นเรือก็ได้วิ่งหมุนเป็นวงกลม
คล้ายกันเมื่อกี้เป็นมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นเรือนะคะ
แม้ว่าชายหนุ่มที่มาด้วยกันจะพยายามกลับขึ้นเรือแล้ว

ว่าเหตุการณ์หลังจากคลิปนี้เนี่ยทั้งคู่สามารถกลับขึ้นเรือได้หรือเปล่า
แต่ชาวเน็ตบางคนก็สังเกตเห็นว่าในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอ
ชายหนุ่มที่พยายามกลับขึ้นเรือมีภาพคล้ายเลือดปรากฏที่แขนขวาค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าอาจถูกใบพัดเรือฟันขณะพยายามปีนกลับขึ้นเรือ
ทางนี้ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าการพยายามปีนกลับขึ้นเรือ
ในขณะที่ใบพัดมอเตอร์เครื่องยนต์หมุนทำงานเนี่ย
เป็นการกระทำที่เสี่ยงต่ออันตรายอย่างยิ่ง
ไม่ควรทำเด็ดขาดนะคะ